สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก

อยากสนุกลุกขึ้นมานะคะคุณแม่ เร็วค่ะ คุณแม่ค่ะเร็วจ้าคุณแม่ค่ะมาเชิญถึงบ้านแล้วนะคะ น่าเก่งกับไฟเร็วพวกเราเต้นกันเร็ว
ค่ะคุณแม่ ลุกขึ้นมาดิ แพรค่ะ มดดำแก่

โป๊แตกวันสงการจะต้องพูดว่าสวัสดีปีใหม่กันเน
สนุกสนาน เลย เต็ม เหนียวเลยแต่ละพื้นที่นี่ก็มีการเล่นน้ำกันอย่าง

น้องต่างจังหวัดนี่โชคชัยสี่นี่ทั้งซอย

ทั้งซอยเออฉันก็เคยไปรำกับเขานะ
รถกระบะล่ะเธอรถกระบะมี รถกระบะก็นั่งได้

ตัวนำเลยล่ะ ขึ้นไปอยู่ในมันมี ถังสองร้อยลิตร

น้ำแข็งใส่แล้วก็แช่เครื่องดื่ม
พี่พศก็ขายคนในรถ

มันกลายเป็นประเด็นที่โป๊ะกันจริง มันโป๊ะ ถูกต้อง
เป็นเรื่องเป็นราวชาวบ้านเขาร้องว่ายังไงนะ
ชาวบ้านก็บอกว่าถ้าออกมาแล้วนั่งกระบะหลังไม่ได้

ครับผม

ซื้อกระบะมานั่งได้แค่สองคน
จะขนไว้สำหรับขนกะปิน้ำปลาเหรอ

คุณพจน์อานนท์โอเคละอันนี้เขาบอกว่าไม่เห็นด้วยอยู่แล้วเพราะคุณค่อนข้างจะผูกพันกับการนั่งรถ
กระบะมา ฉันชอบแต่ฉันเข้าใจหัวอกคนต่างจังหวัด เพราะเขาไม่ไม่ไม่ได้ เออ
มีเงินเยอะไงบางคนเขาก็เลยซื้อรถกระบะเพื่อที่แบบไปกันทั้งครอบครัวแต่ถ้าเราไปห้ามเขานัก
ไม่ได้ มันกระทบชีวิตคนมันกระทบกับวิถีชีวิตคนโดยเฉพาะคนต่างจังหวัด
พี่พศบอกว่ามันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนาะ

กระทั่งในไทยรัฐทีวีเนี่ยเขาเอาตำรวจไปไปเหมือนแบบว่าไทยรัฐทีวีถ่ายของไทยรัฐออนไลน์รู้
สึกใน เฟซบุ๊ก ฮะ เป็นตำรวจบอกอ้าวเนี่ยคุณรู้ป่ะว่ากฎหมายเขาออกแล้วเป็นมาตราสี่สิบสี่วันแรกที่เขาบังคับเขาใช้กฎหมาย เขาบอกผมรู้ครับแล้วจะ อ่าฮะ ครับ
พวกผมทำยังไงเพราะพวกผมก็ต้องกลับบ้าน
มันอย่างนี้มันเหมือนแบบว่าแล้วพวกผมจะนั่งกันเป็นยังไง
รถทัวร์ก็เต็ม เครื่องบินก็ไม่ต้องไปพูดถึงหรอก อ่า
มันเต็มมาตั้งแต่แรกแล้วตอนนี้ตัวเครื่องบินก็จะ
ในช่วงเทศกาล ไม่ทุกช่วง
ช่วงเทศกาลถ้าอ๋อเอาไม่ถ้าคุณจองเร็วๆถ้าสมมติคุณจองเร็วๆคุณ
จองเป็นเดือนถูก คุณจะถูก

วันเสาร์อาทิตย์อันนี้จะแพง คือไม่ใช่จองหรอก

อ๋อมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
คนละสี่พันหรือแปดพันเนี่ยจำไม่ได้แล้ว สามพันกว่ากับสี่

อย่ามองหน้าฉัน ฉันเนี่ยอย่ามอง บางทีเนี่ย
นะฉันฉันไม่เคย ฉันไม่ใช่คนอย่างนั้น โห จริงเหรอ คนประชดประชันกันเยอะ ที่เขาจับลูกสาวใส่กล่อง
คุณเห็นยัง เป็นยังไงพี่ อ่าเห็นแล้ว จับ
เอากล่องเนี่ยไปไว้ที่แคปแล้วก็เอาลูกสาวตัวเล็กเนี่ยเอามาซ่อนไว้ในกล่อง
แล้วเวลาบอกพ่อก็บอกว่าลูกพอตำรวจมาก้มลงนะก้มลง
แอบไปในกล่อง เออมีคลิปนะ ไป ชมครับ เราไปดูกันไหม เราไปดูคลิปกันสักนิดนึง ฮะ อะน้องจ๋าเดี๋ยวพ่อพาไปเที่ยวได้ลูกเด้อ ไปเที่ยวพ่อต้องมีสติตั้งแต่มีกฎหมายมาลูกนะเข้าใจบ่ต้องเข้าใจพ่อกับแม่ด้วยลูกนะ เออเอาเยี่ยอีหลาอย่าว่า
พ่อกับแม่ได้ลูกเด้อไป โถชีวิต
เนี่ยฮะกำลังจะเอาขึ้นรถเอาตรงแคปนะครับ

ก้มหัวใส่คอด้านไปก้มหัว ก้มหัว

ก็เขาไม่ชินอะเขาไม่ชินอยู่ในกล่องอะ

เฮาจำเป็นเฮาต้องเฮ็ด เฮา

ไม่มีตังค์ ถ้าเห็นตำรวจเนี่ยให้ก้มหัวเอาไว้
ก้มหัวลงเออก้มหัวลง เออ ก้มหัวนะลูก
มันอีหลา อีหลา
นี่ ไง นี่ คลิปนี้กลายเป็นคลิปที่ทุกช่องทุกรายการทุก
ทุกสถานีจะต้องเอาคลิปนี้มาพูดถึงกัน

ต้นคาถาขอหวย เออ ขอบคุณด้วย นะฮะ
เขาบอกว่ากลมหัวลงอย่าโผล่ขึ้นมาเพราะพ่อไม่มีเงินให้ตำรวจ
มีคนตามไม่มีตังค์แล้วนะครับผม
ทำไมพูดจาอย่างนั้นได้ไง ไม่มีเงินให้ตำรวจแต่วันนี้เขาบอก

ตำรวจ ไม่ได้ มีแค่การตักเตือน
หมายถึงใบสั่งคุณอย่าไป
ทำไมคุณคิดลบทำไมโลกมันเหมาะมันช่างแคบ

ขอสรุปกันง่าย ๆ ว่าตอนนี้ตำรวจก็ผ่อนแล้วผ่อนปลนนะฮะจากการจับ
ปรับผู้ที่ใช้รถกระบะผิดประเภททุกกรณีเนี่ย

ก็จะปรับคนขับและผู้โดยสารที่นั่งด้านข้าง
แต่ผู้โดยสารที่นั่งด้านหลังเนี่ยจะเลื่อนออกไปก่อน
เพราะเรารู้ว่าคุณยังเตรียมตัวไม่ทัน ครับ
แล้วก็ช่วงนี้จะขอให้ประชาชนเนี่ย

กฎหมายนี้เราก็มาดูกันใหม่วิเคราะห์กันใหม่

สงการปีนี้เขาบอกว่าห้ามห้าปอ

คุณพจน์อานนท์เขาบอกว่าหนังคุณเข้าทีไรคุณส่วนใหญ่จะต้องมีกระแสมาตลอด

ม่แล้วนะนี่ปีใหม่แล้วเขาไม่พูดเรื่องแบบนี้กันแล้วนะ คนที่ปั่นกระแส จบแล้วไง
ฉันคือคนในโลกโซเชียล อ๋อ เหมือน
คุณม้า ม้าอีกแล้วเหรอ ม้าอีกแล้วเหรอ
พี่ม้าวันนี้รู้สึกว่าน่าจะเปลี่ยนจากรถกระบะเป็นรถบรรทุกแล้วนะ อ่า

ไม่ไม่ไม่ไม่เขาบอกว่าเดี๋ยวหลังสงกรานต์เนี่ยเขาจะมาคุยกันใหม่เรื่องไอ้เนี่ย
เรื่องรถกระบะ อะว่าจะเอายังไง กฎหมายยังไงโอเคโอเค

โอเคนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวช่วงหน้าครับคุณผู้ชมครับ
เรามีแก๊งโปรยเหรียญระบาดกันด้วย
และที่สำคัญคือแต่งตัวเทศกาลวันสงการยังไงไม่ให้โป๊ะ
เดี๋ยวติดตามได้กับโป๊แตกช่วงหน้า
สนับสนุนโดย ครีมเปลี่ยนสีผมบีเกนวันพุช คุณแม่ค่ะ

ตอนไปบาร์ออฟสะพานควายกับชนะเต้นลืม
โอ้โห บนเวที เดินเข้าไปถึง สะพาน เรื่องนี้สุดยอด สะพานควายเหรอ ไม่ใช่
รัชดา บ้า โอ้ สะพานควายไม่ได้จำไม่ได้เหรอตรงข้ามโรงหนังปฏิพัฒน์ สุดยอดอะ กี่ปีที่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
อีบ้า เอาอย่างนี้ คุณนี่ชอบปั่นกระแสอยู่แล้วเวลาหนังจะเข้าต้องมีกระแส

แต่อันนี้เรากำลังจะมาเตือนภัยให้ท่านผู้ชม

ถ้าสมมุติเอาถามคุณพจน์ก่อนถ้าสมมติเห็นเหรียญเหรียญเห็นเหรียญตกอยู่หรือแบงค์ตกอยู่ คุณทำยังไงสมมติแบงค์พันตกอยู่ อืม

ไม่กล้าหยิบแล้วเพราะว่าคนโบราณเขาจะถือว่าสมมุติว่าเรามาเจอพันหนึ่งเนี่ยแล้วเราไปหยิบขึ้นมาเนี่ยเราไปขัดมันมาขัดลาภเรา

จะเสียเงินมากกว่านี้ ไม่มันจะได้มากกว่านี้ ถ้าเราเก็บพันหนึ่งขึ้นมาก็ได้นิดเดียว
อ๋อเหรอ มดดำเป็นเป็นแบบนี้ เป็น เคสใช่ไหมก็เลยไม่เก็บ เป็น อันนี้เป็นจริง แต่ถ้าสัก แต่ถ้าสักหมื่นสองหมื่นก็น่าจะถ้าสมมติหมื่นหนึ่งอะ มดดำ เก็บหมดไม่ใช่เหรอ หมื่นนึงก็คิดนะ ก็คิด

แต่ของชาวนี่คือเห็นพันหนึ่งเนี่ยผมจะไม่เก็บ ผมจะเหยียบก่อน อืม อ๋อ
มองไปรอบๆก่อน ฉันก็เคย

ผูกเชือกรองเท้าแล้วค่อยเก็บตังค์

อยากได้ต้องเอาเงินค่าไถ่มา

มาห้าพัน เจอหมื่นหนึ่ง ก็เหมือนมนุษย์ป้าที่ไอ้
เธอเธอได้อ่านข่าวป่ะ ไอโฟนไง ป้า

พัทยาสรุปว่าเก็บไอโฟนได้
ไม่คืนไอโฟนเครื่องละสามหมื่นกว่าบาท

แล้วยังจะเอาเขาห้าพันเขาไปแจ้งตำ

พันบอกโทรศัพท์ก็เลยตั้งสามสี่หมื่นทำไม
จะแบ่งให้ฉันสักห้าหกพันยังไม่ได้เลยหรือไง

สมัยนี้โปรยเหรียญยังไงมดดำ
คือในโลกออนไลน์มีการแชร์เรื่องราวเตือนภัย
จากเฟซบุ๊กนะฮะดีดรเค

พร้อมข้อความบอกเล่าเหตุการณ์ขนาดไปซื้อของ
ใกล้บ้าน แต่เจอมิจฉาชีพ ครับ
ทำทีหลอกล่อให้ไปเก็บเศษเหรียญ

รู้ทันไม่ไปหลงกล

เน็ตระวังโดยข้อความทั้งหมดระบุว่า
เตือนภัยมันยังมีอยู่นะ

ไปซื้อของเนี่ยแถวเอ่อ

สองมือสองสองไม้เลยเ ปิดประตูรถปุ๊บ อา

กำลังจะสตาร์ทรถ มีชายคนหนึ่ง อ่า

ซาตังตกเหรียญเต็มพื้นเลยพี่

เกลือนเต็มพื้นเลยประมาณคร่าว
ถ้าสมมุติเห็นจากสายตาเนี่ยน่าจะเป็น

เป็นหลักร้อยบาทตามสัญชาติยานของคน

บางทีอาจจะไม่ใช่อะไรหรอกหรือ
ขณะที่คุณกำลังก้มลงไปเก็บอะ
คุณยังประตูไม่ล็อกคนยังเข้ามามิจฉาชีพขโมยของ
ช่วงจังหวะเราเก็บเขาก็มาขโมยของ
โนโมโตเซโรงังไงนึกออกไหมช่วงปิดประตูในที่สุดเขาก็ปิดประตูล็อกรถ
มือถือเก็บกระเป๋าเงินถอดสร้อยไว้หน้าคอนโซลรถบีบ
แต่รถค้างยาวๆให้คนหันมามองกันเยอะ อ่า อืม
อันนี้คือวิธีแก้ถูกนะครับผมก็คือ
เตือนไว้เลยเวลาขับรถเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยังไงเราต้องล็อกรถ
ใช่ ไม่ว่าเพราะตอนนี้คนมันขี้โมโหอะมาถึงมันเปิดประตู มาชกเรา เลย เราก็ ล็อกไว้ก่ ง้าง ง้างโป๊ะ เรียบร้อยเลย อืม
อ่า นะครับ อืมเพราะคนเดี๋ยวนี้คนไว้ใจไม่ได้

เขาบอกไอ้สิ่งเหล่านั้นแหละมันหลอกล่อโจรได้ดีเลย
ครับผม คือเตือนภัยจริงว่าวันนี้มันมีมิจฉาชีพมีหลายรูปแบบจริงๆ
อย่างนี้เขาบอกเลยว่าถ้าสมมุติคุณเจออย่างนี้
บีบบีบแต่ค้างไว้ยาวเลย เพราะมันเป็นแก๊งอยู่แล้ว อ่าใช่
มันไม่ใช่มาคนเดียวอยู่แล้ว บีบแต่ให้คนทั่วไปเนี่ยลองมองมองสังเกต
เหมือนกับเป็นพยานให้กับเรา นะฮะ อืม แล้วก็พยายามจะมองหาว่า
คนที่บอกว่าเหรียญตกอะมันไปไหนแล้ว เขาบอกว่า อ่า
ตอนที่เขาเห็นว่าที่มันบอกให้เก็บมันก็ยืนอยู่แถวนั้นนะ
แล้วก็มองอยู่ตาปิดแต่อยู่ฝั่งตรงข้ามของรถ
เพราะว่าทำอะไรไม่ได้ นะฮะ ถูก แล้วเขาก็เลยเดินหันบอก
ขอบคุณนะครับพี่ เออ เจ็บใจเนาะ ครับผม เหยื่อรู้ตัว นะแล้วเขาก็ยังตอบอีกว่าไงฮะ
เปิดประตูล็อกรถสตาร์ทออกไปจากอย่างรวดเร็วมีสติครับสติดีนะ
ที่บ้านมีน้ำมี ไฟเข้าถึงแล้ว มีทีวีดู ขอบคุณครับเกือบสองร้อยบาท อา อา ครับ
จะไปหาซื้ออาหารเม็ดให้หมาซะหน่อย หมาข้างถนนซะหน่อยอ่า
ตอนนี้ก็จะแชร์แชร์เตือนกันว่ามิจฉาชีพมันมากันหลายรูปแบบ
บางคนเนี่ยเชื่อไหมว่าขึ้นไปนั่งบนรถแล้วกำลังจะสตาร์ท
ใช่ครับแต่แค่วันนี้คุณนั่งอ่านเฟซบุ๊คได้หมดหรือเปล่า
ถูกต้องนะฮะอย่างพี่เช้าเคยเจอก็คือ

แล้วคนที่เข้าไปสตาร์ทเนี่ยสตาร์ทรถเสร็จ
เห็นกระจกแล้วก็เปิดประตู

คุณพศเคยเจออะไรอย่างนี้กับเขาบ้างไหม เออไม่เคยเจอนะ ไม่เค ไม่เคยนะ

แต่ลืมกุญแจแล้วเข้ารถไม่ได้

ทุกวัน แล้วเดี๋ยวนี้เราไม่ได้ว่าเราไม่ได้ว่าอะไรนะ
โจรแบบเพื่อนบ้านที่ปลอมตัวเข้ามา มีเยอะแยะเลยนะ อ่า มาก

ทุกวันนี้มิจฉาชีพมันมีหลายหลากหลายทุกทุกรูปแบบพี่

เป็นแบบว่าตอนนี้ทางด้านรัฐบาล

ลอตเตอรี่ เดี๋ยวก็โดนเรียกอีก โอเคสลากกินแบ่ง
ในจดหมายไม่เขียนว่าหวยเลย

ถ้าคุณโอนเงินออกจากบัญชีคุณไปแล้ว
แล้วคุณไปเชื่อว่ามีการล็อกเลขห้าง

คือต้องระวังไว้คือต้องคิดต้องคิดลบไว้ก่อน
ใช่ คิดบวกมาก ต้องคิดลบไว้ก่อน
เวลาคุณเอาสลิปออกมา

คนหลายคนเงินก็หายไปเยอะแล้วนะฮะ
ถูกต้อง เพราะว่าเลขหลังมันจะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะ

ถ้าพี่คนเรายิ่งฉลาดมากยิ่งคอมพิวเตอร์
พี่คิดว่าคนเราจะไม่ฉลาดกว่าคอมพิวเตอร์เหรอ

โอเคเอาล่ะก็ระวังนิดนึงแล้วกันนะครับ
ใครที่รู้สึกว่ามาแบบง่ายๆ แล้วก็ได้ฟรีๆเนี่ย
มันไม่มีในโลกอยู่แล้วนะครับต้องระวังตัวกันนิดนึ

แต่งตัวยังไงให้เหมาะสมกับสงการ

อยากแต่งตัวยังไงให้โดนข่มขืนจังเลย
สักครู่เดียวนะฮะแต่งตัวไม่โป๊ด้วย
เลิศหรูนะครับผมหรูหลามาม่า
เดี๋ยวค่อยไปเต้น เฮียนะเฮีย

ตั้งแต่คบกันมาเพิ่งรู้ว่าเฮียเป็นทอม
พอเหยียบปุ๊บเพาะเพาะตลอด

ไหม เอาแต่เฮียพูด ไหนๆอายุก็จะแปดสิบ

โอ้ตายม้ากับเออดรเสรีไม่อยู่นี่พูดเก่งเก่ง

ทำไมเวลาพิธีกรสองคนอยู่นี่ง่อยนะ

แต่งตัวยังไงไปสงกรานต์ดูดไขมันทำซิกแพคปลอมมาแล้วเนี่ย ทำไมพี่เบิร์ต จริงเหรอเมาน้องเหรอ เมาน้อง เมาน้อง เมาเปิ้ลจะแต่งตัวยังไงไปสงกรานต์ แต่งตัวสงกรานต์ก็ต้องมิด
นิดหน่อย นะเขามีวิธีการแต่งตัวเนี่ยใส่เสื้อมากกว่าหนึ่งตัว อ่า
หยิบมาเลยแปดตัว โคตรร้อนจะใส่ไปแปดตัว โอ้โหไม่ไม่พอคนสาดที่หนึ่งก็ถอด ถอดจะ แต่ต้องใส่เสื้อมากกว่าหนึ่งตัวคือ
สวัสดำ เหลือไปเห็นห่อหมก เออเป็นไง โอ้โห เดี๋ยวนี้ขายห่อหมกได้เหรอ ไหนไหนห่อหมก บ้าบ้าจาง บ้าจาง
มติว่าถ้าเป็นกางเกงเนี่ย ก็ควรไม่เป็นกางเกงยางยืด นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะรูดง่าย ครับผม ใช่ ทำไมเออจริง จริง มดดำทำบ่อยรูดปุ๊บ
เลย โห หาที่ดูหนังกันเนาะ นะ ครับผม ฮะ ฮะแว่นทำไม แว่น เหรอแว่นเหรอเธอ
เขาบอกให้ใส่แว่นด้วยเดี๋ยวแป้งเข้าตาว่ะ แว่นกันน้ำ แว่นกันแป้งอะไรอย่างนี้นะ อย่าอย่าแต่อย่า แว่นกันน้ำ แต่
ใส่แพงๆไปนะ มันกระชากไปเลย อ่า บางทีเขาเอาแป้งมาลูบหน้า แว่นแพงๆ เอาแว่นไป เดี๋ยวนี้เขายังเอาถุงยางใส่โทรศัพท์กันไหมเธอ สมัยก่อนเราเอาถุงยางใส่โทรศัพท์กัน เนาะ มีมีมี ก็ เอาถุงยาง
ใส่โทรเสร็จพอพอไปเที่ยวเสร็จแล้วได้ไป ไม่เอาถุงยางใส่โทรศัพท์พอไป เที่ยวเสร็จแล้วได้ไปก็ดึงถุ อ่า
ย่างออกมาใช้ต่อ เขายังใส่กันเหรอทุก วันนี้ ทุกวันนี้เขายังใส่กันเหรอ พี่ พศโหดมากเลยอะ ใส่พี่เชาก็ใช้ประหยัดด้วยซองหนึ่งมีทั้งสามอันน่ะใช้ได้สามครั้งอะแล้วมันเหนียวมากประหยัดประหยัด
เหนียวทนกว่าน้ำก็เข้าไม่ได้ด้วย
แต่มันจะเสียตรงที่โทรศัพท์เราจะมันนิดนึง

ทุกวันนี้มันก็มีที่ใส่

เห็นอมถุงยางประจำ อีบ้า
เหรอ โอ้ทำไมไม่เคยเห็นเป่า
เธอเป็นคนชั่วเหรอ พี่ติ๊กเธอเป็นคน ทำไม

ยืดนะเพราะว่ามันจะเสี่ยง เสี่ยง ใช่
ในการดึงในการหลุดในการโดนน้ำอะไรอย่างนี้

ถ้าผู้ชายอะ ผู้ชายสมควร

ติด เพราะพี่พศเนี่ยไม่ได้ใส่ยางยืดอยู่แล้ว

เวลาปลาเผาอยู่ที่นี่แหละ

รู้สึก ฮะ เนื้อล้วนไหมเจ๊เนื้อล้วนไหมเ นื้อล้วน

มีอะไรอีกเขาบอกว่าอย่างน้อยต้องมีหมวกกันสักนิดนึง
เราถูก แล้วก็อย่าลืม เนาะ

แต่ในนี้ที่จะต้องมีติดตัวคือผ้าผูกหัว
เพราะมันไว้เช็ดเวลาหน้าเลอะหน้าอะไรอย่างนี้
ทำไมเด็กผู้ชายชอบเอาเสื้อรอดอมาใส่ไปเล่นน้ำ
เอาให้มันดูรู้ว่าเป็นเด็กเอ้ยฉันเรียนรอดอมาไว้เป็นทหาร คน อ๋อ ทีเอ

เจ็ดสิบแปด แต่อย่างมดดำนี่ใส่ไม่ได้เลยนะเสื้อรอดอ ฟิต ทำไม เมื่อก่อนพจน์อานนท์ก็ใส่เสื้อรอดอไปเล่นน้ำกับเขานะ ก็ตอนนั้นฉันผอ

มีกระบีเครื่องสำอางกันน้ำแล้วไงเดี๋ยวนี้ แต่มัน ควรแต่งมันไม่ ควร อืมแต่ แต่งหน้าจะไม่ค่อยเห็นเนาะ เห็นแต่พวกกระเทยอะ พอกไปหนาประมาณสิบชั้น มันเล่นสงกรานต์ตั้งแต่ตอนสิบโมงสี่ ก็แต่งรอบเดียวแล้วออกจากบ้านไปก็จบ อ่า ใช่ กระเทยแต่ง หน้า กันเต็มนะ
ชุ่มน้ำยังอยู่เหมือนเดิม คือไม่มีใครสาดนะไม่ใช่ว่ามีคนสาด เออ แล้วหน้าเทาเทาหน้าเทามากนะตรงนี้ อยากจะรู้ว่าแต่ละพื้นที่เขาบ
มีอะไรเด็ดๆกันไประวังการแต่งกายว่า ถ้าไม่อยากโดนข่มขืนก็อย่าแต่งตัวโป๊ะ จริงๆ ถ้าอย่างนั้นข่าวข่มขืนมันมีมาให้เราอิจฉากันตลอดเลยถูก มันไม่อยู่ที่แต่งตัวไม่โป๊ไม่โป๊หรอกเดี๋ยวนี้ดูไอ้นี่ก็แบบว่าไอ้นั่น เออก็จริงคนมันก็แต่ง
ไม่จำเป็นว่าแต่งตัวโป๊ไม่โป๊หรอกเดี๋ยวนี้เด็กผู้ชายอะเวลาจะอะไรสักอย่างมีมือถืออยู่ในมืออะ
แต่ยังไงก็เซฟตัวเองไว้ก่อนแล้วกันนะฮะเพื่อความปลอดภัยของตัวเองก็อย่าแต่งตัวล่อแหลมแล้วกัน
จบอีกแล้วเหรอ เอาละต้องลาคำว่าสงกรานต์วันนี้สวัสดีปีใหม่นะฮะพรุ่งนี้กลับมา คิด จบแล้วครับมดดำ มันผิด ยังสงกรานต์อยู่ วิเคราะห์
แยกแยะเจอกันใหม่พรุ่งนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ โอ้ยโอ้ย